ยังอยู่ที่เรื่องยิงกันครับคุณผู้ชมครับที่พัทธลุงนะฮะ
มีคนร้ายใช้วุฒิสงครามยิงถล่มใส่บ้านหลังหนึ่ง
ในบ้านหลังนี้มีอยู่ด้วยกันห้าคนค่ะห้าคนในนั้นเสียชีวิตหนึ่งคนครับ
คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นนะครับตำรวจพุ่งประเด็นไปที่
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวอืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
กับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
ในพื้นที่หมู่แปดฮะตะบนคลองขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวครับอยู่ริมถนนสายบ้านหน้าวังป่าแก่
ในห้องโถงของบ้านโอ้โหกองเลือดอยู่บนที่นอนครับ
จำนวนสี่ปลอกตกอยู่แล้วก็มีชิ้นส่วนหัวกระสุนอีกสองหัว
ฝาผนังบ้านนะครับมีร่องรอยการถูกยิงเสียหายเพียบ
ตรวจสอบเพราะว่ามีคนเจ็บสองคนคือนายพงพัฒนินอักษรหรือว่าบอส
อายุยี่สิบปีคนนี้ถูกยิงนะครับที่ขาซ้ายแล้วก็หลังเท้าซ้าย
อาการสาหัสฮะ อีกคนนึงนะครับที่บาดเจ็บก็คือนางสาว
กัญจนพรชูแก้วอายุสิบหกปีเป็นญาติอยู่ที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกงหลาแต่สุดท้ายนางสาวกัญจนพร
เสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะคนนี้แหละครับที่เสียชีวิต
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับมีคนอยู่ในบ้านห้าคนก็คือใครบ้างล่ะ
มีนางผะนินอักษรอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้านนายพงพัฒน์หรือบอสนะฮะ
ลูกชายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนางสาวกัญจนพรอายุสิบหกปี
คนที่เสียชีวิตนายซีคนนี้นามสมมุตินะ
อายุสิบหกปีเป็นหลานชายของเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายด้วยอีกคนคือน้องเนธ
น้องเนธก็นามสมมุติเหมือนกันนะคนนี้ห้าขวบเองครับคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุนางสาวกัญจนพรคนตายเนี่ยมาหาในซีเพื่อนชายที่พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้
ขณะเกิดเหตุนางผะครับเจ้าของบ้านนอนอยู่ในบ้าน
ส่วนผู้ตายกับนายซีนะฮะที่เป็นเพื่อนชายเนี่ย
แล้วก็พงพัฒน์คนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนั่งคุยกันอยู่ในโถงของบ้าน
โดยมีน้องเนธน้องเนธห้าขวบก็เล่นมือถืออยู่ในบ้านด้วย
ต่อมาพงพัฒน์ครับเดินเข้าไปเปิดประตูบ้านนะฮะเดินไปเปิดประตูบ้าน
แล้วคาดว่าคนร้ายเนี่ยครับเราทำภาพจำลองให้ดู
เป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดซุ่มอยู่
พอสบโอกาสนะครับเห็นพงพัฒน์มาเปิดประตูปั๊บกระหน่ำยิงเลยฮะ
จนพงพัฒน์เนี่ยต้องวิ่งหนีตายเข้าบ้านแล้วไปแกล้งตายอะ ไปนอน
ไปนอนแกล้งตายอยู่ในบ้านแต่คนร้ายเนี่ยยังตามไปยิงนะฮะ
เข้าบ้านไปอีกทุกคนพยายามก้มลงกับพื้นทำตัวให้แบนที่สุดลาบที่สุด
บวิถีกระสุนคนร้ายเข้าใจว่าทุกคนเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับกระจายกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็เก็บหลักฐานที่บ้านหลังเกิดเหตุ
โดยมีในผะฮะในผะแม่ของผู้บาดเจ็บนะครับ

เบื้องต้นพบว่าประเด็นการก่อเหตุครั้งนี้นะครับน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
ในพงพัฒน์เนี่ยฮะพงพัฒน์คนเจ็บอะ
กับในซีลูกชายเจ้าของบ้าน

มีใครบ้างที่มีปัญหาด้วยมีในโกะในไข่ดำในด้วนแล้วก็ในตองนะครับ
ก่อนหน้านี้ผู้บาดเจ็บมีเรื่องทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นกลุ่มนั้น
ในงานประจำปีบ้านนาทุ่งโพนะครับที่ตะบนคลองเฉลิม
รวมถึงประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะครับโอ้มีหลายเหตุนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บก็คือในบอสในซีแล้วก็ผู้ตายเนี่ยนะ
เคยไปเที่ยวที่พลุโต๊ะเด็มในตะบนชะรัฐนะครับ
แล้วก็ชกต่อยกับวัยรุ่นคู่อลิด้วยฮะ

ผู้ต้องสงสัยสามคนนะครับไปสอบปากคำที่สพกงหรา
เลยหนึ่งในสามคือนายธีรยุทธ์ผู้ชุม
หรือว่าตองตองคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
เป็นชาวบ้านหมู่ห้าตะบนคลองทรายขาวอำเภอกงหรา

ชี้ภาพถ่ายขณะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
บอกว่าเนี่ยคนนี้ก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่จึงนำหลักฐานขอสารจังหวัดพัทธลุงออกหมายจับ
แต่ในตองยังให้การปฏิเสธครับ
ขณะที่ญาติของในตองนะฮะผู้ต้องหานะครับ
นำคลิปจากกล้องวงจรปิดมายืนยันกับเจ้าหน้าที่
อ้างว่าตอนเกิดเหตุในตองอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนอะนะ
โดยเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที
กล้องวงจรปิดเนี่ยฮะบันทึกภาพขณะในตองเสื้อสีส้มนะ
กับนายโกะน้องชายขี่รถจักรยายนต์กลับบ้านนี่ไงนี่ไง
จากนั้นนายโก๊ก็ขี่รถจักรยายนออกจากบ้านไปเพียงคนเดียว
ซึ่งญาติอ้างว่าตองมันนอนอยู่บ้านทั้งคืน
มีเพียงรถกระบะที่ขับเข้าบ้านเท่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะออกไปก่อเหตุครับ
ทีนี้นางสาวอาพรวรรณสิทธิ์อะค่ะแม่ของตองซึ่งเป็นผู้ต้องหานะคะ
แม่บอกไม่จริงตำรวจจับผิดตัวแน่นอน
เพราะอะไรรู้ไหมคะแม่บอกว่าตองไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ลูกแม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยตอนนี้อยากช่วยลูกชายออกมาก่อน
เพราะเชื่อว่ายังไงตำรวจต้องจับผิดตัว
ถ้ามันเป็นการจับผิดตัวจริงทางญาติจริงจัง
เราก็ต้องสู้คดีเราก็ต้องหาข้อแก้ต่าง เราต้องหาหลักฐานของเราก็ตำรวจปกติคดีไหนเขาไม่เคยได้เห็นไหม อันนี้มันง่ายมากแล้วเราก็ยินดีพาไปด้วยตอนเช้าไม่ใช่อะไรตำรวจไม่มีหมายค้นแต่แม่เข้าบ้านแต่แต่บอกว่าให้เข้ามาทำไมขนาดนั้นบอกโอ้เราไม่ได้มีอะไรนี่เข้าไปก็ก็รื้อไปดู

ในตองเนี่ยบอกกับทีมข่าวเลยระหว่างที่ถูกคุมตัว
เมื่อวานผมกลับเข้าบ้านตั้งแต่บ่ายสามแล้วไม่ได้
ออกไปไหนอีกเลยอย่างที่แม่บอกผมไม่ได้ออกไปไหน
และที่สำคัญที่สุดเลยนะผมไม่รู้จักบอสบอสคนเจ็บอะ
ผมไม่รู้จักซีซึ่งเป็นแฟนของคนตายด้วยไม่รู้จักใครทั้งนั้นน่ะครับ
แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมที่ซีเคยมาทำร้ายร่างกายในโกะ
รู้แต่ผมไม่ได้ไปยุ่ง
ไม่ครับ น้องน้องรับสารภาพดูว่าได้ไหมเห็นนี่ ไม่ครับแล้วผมมีรับทำไมครับผมไม่ได้ผิดครับ อ่าครับแต่ถึงน้องจะแรงถึงเหตุเด็กเกิดขึ้นผือมา ครับ ยืนยันว่าเราก็
บอกผมอยู่บ้านทั้งวันครับลบจากตะมันก็อยู่แต่บ้านครับ
สอบปากคำเสร็จนะคะตำรวจก็นำหมายค้นไปที่บ้านในตองค่ะ

รองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าของนายตองจะเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติมหาคราบ
ขม่าวดินปืนสุดท้ายแล้วเสื้อผ้าคราบเขม่าวดินปืนมันโกหกกัน
ไม่ได้ไง สำหรับศพของผู้ตายนะคะตอนนี้ญาตินำไปประกอบพิธีทาง ใช่
ศาสนาที่วัดเทพดลยาราม บรรยากาศก็แน่นอนละค่ะ มีแต่เสียง
ร้องไห้นะคะป้าของผู้ตายบอกเลยว่าก่อนเกิดเหตุอะ
หลานสาวออกไปกับเพื่อนประมาณสักสี่ห้าวันก็เป็นเรื่องปกติ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะโทรมานัดแนะเองว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำบุญให้กับปู่นะ
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปค่ะ เมื่อวานน้องติดต่อกลับมาหาคุณย่าก็คือวันนี้จริงๆกำหนดจะทำบุญให้กับคุณปู่เขาค่ะแล้วก็เมื่อวานก็โทรกลับมาหาคุณย่าว่าเดี๋ยวก็จะกลับมา
เย็นๆค่ะเพื่อจะกลับมาทำบุญให้ปู่ในวันนี้
ตกใจมากค่ะก็คือ เมื่อคืนก็คือทราบก็ก็ตกใจมากว่า

แล้วก็พอทราบข่าวก็คืออาวุธที่นำมาใช้มันโหดร้ายมาก
ตอนนี้ในแง่ของคดีเนี่ยตำรวจออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคนนะคะ
สืบสวนกำลังไล่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดรอบที่เกิดเหตุอยู่
จะได้ตรวจหาเส้นทางที่คนร้ายขี่รถเข้ามาก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปเผื่อมีการขยายผลเพิ่ม